ในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่กันแล้วค่ะ

ได้เวลาแล้วเป็นประจำเลยพบกับหมอไก่ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้

ด้านหน้านี้วันนี้พกอะไรมาด้วยคะเนี่ย
วัตถุมงคลด้านหน้านี้นะคะมาจากวัดไร่ขิง
แต่พิเศษมากเลยนะคะอ่าหลวงพ่อองค์แรกนะคะก็คือเขาเรียกว่าเป็นพุทธปัญจภาคี คือเวลาที่ เราบูชาองค์เดียวเนี่ยก็คือ เท่ากับห้าองค์เลย นะก็คือจะเป็นหลวงพ่อห้าพี่น้องเลยยังไงคะอ๋ อ ค่ะ อุ๊ย อืม อ๋อ ครับค่ะ
แล้วก็เป็นอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นพระราหู

ใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไปวันนี้เดี๋ยวได้ติดตามเลย
เพราะว่าเดี๋ยวหมอไก่จะเลือกผู้โชคดีมาเดี๋ยวเช็คดวงชะตากันด้วย

มันนี อ่านะคะเผลอแป๊บเดียวใช่เผลอแป๊บเดียวนะคะครึ่งปีแล้ว
เรามาเช็คดวงครึ่งปีหลังกันดีกว่า

อันดับที่หกเนี่ยก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ

ชาวราศีเมทุนนะคะโอ้โหช่วงที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยชีช้ำกะหล่ำปีมาก

ร้องไห้ทุกวันจนตาบวมเลยคือเจอปัญหามันทุกเรื่องเลย

ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโอ้โหเจอมาทุกเรื่องอะ

เรื่องไม่ดีขอให้บอกเมถุนรับไว้หมดเลย

หลังจากนี้เนี่ยก็คือในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ
ดวงชะตาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดีขึ้น

ดีขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีแบบฉับพลัน

ไม่ได้แปลว่าพอได้รับยาปุ๊บอุ้ยจะดีขึ้นทันที
ค่ะค่อยรักษาไปใช่ขึ้นเรื่อยใช่
ต้องใช้เวลานิดนึง อ่าใช่อย่างคุณ นี่เหมือนคนป่วยเลยเหรอ
นี่ปวดทางจิตนะ จะหายแล้ว กำลังจะหายแล้ว ค่ะ
กำลังจะหายแล้วแล้วจะมีอะไรใหม่เข้ามาในชีวิตไหมคะ?
อ่าใช่ค่ะคือดวงของชาวราศีเมทุนเนี่ยเหมือนได้เกิดใหม่ครั้งหนึ่ง
เหมือนคนที่จมน้ำไปแล้วแบบได้โผล่พ้นน้ำ
ไหนเวลาพ้นน้ำเป็นไงคะคุณ
เรียกได้ว่าหายใจโล่งสะดวกว่างั้นเถอะ อ่าใช่ค่ะ
คือดวงเนี่ยมีโอกาสได้สิ่งใหม่เช่นได้งานใหม่นะ
หรือว่าถ้าใครที่ทำงานอยู่ที่เดิมอาจจะได้ตำแหน่งใหม่ อุ้ย
ได้รายได้จากทางใหม่ ได้ทรัพย์สินใหม่ เออ
อีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญเลยคือแฟนใหม่ เฮ้ย
ผมเนี่ยเหรอมีโอกาสจะได้แฟนใหม่ อ้าวถ้ายังโสดอยู่นะคะ
ครับตอนนี้โสดโสดมากเลยครับ อ่านะก็มีโอกาส
แต่ว่าถ้ามีคู่แล้วมีแฟนใหม่ระวังนะ
ทำไมฮะ อาจจะได้ไปอยู่บ้านเก่า กลับบ้านเก่านะ
กลับบ้านเกิดอะค่ะเอาง่ายค่ะ ก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้อะไรใหม่
ในช่วงนี้ใช่ไหมครึ่งปีหลังนี้ก็คือหมายถึงหกเดือนต่อจากนี้เป็นต้นไปใช่ไหมคะ
หมอไก่แล้วอย่างนี้ราศีเมทุนเองเนี่ยช่วงนี้ที่อยากจะกินยาแล้วให้อาการดีขึ้นเรื่อย
จะต้องทำบุญเสริมดวงแบบไหน อ่านะขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญถวายผ้าไตรจีวร ครับ
อันนี้รวมไปถึงคนที่แบบว่าชีวิตรู้สึกว่าเจออุปสรรคมาเยอะราศีอื่นก็สามารถทำได้
ก็คือหมายถึงว่าการถวายพระไตจีวรเนี่ยเป็นโอ้โหสุดยอดแห่งการทำบุญแล้วครับ
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเจอปัญหาเยอะแนะนำว่าให้ไปถวายพระไตรจีวรจะทำให้ชีวิตดีขึ้น
ก็แนะนำกันไปสำหรับราศีเมทุนนะจ๊ะ
มาดูกันที่อันดับที่ห้ากันต่อนั่นก็คือ
ชาวราศีมังกรนั่นเองมังกร
สำหรับชาวราศีมังกรนะชีวิตก็ไม่ค่อยต่างอะไรจากชาวราศีเมทุนนะ
ก็คือชีวิตก็ขึ้นขึ้นลงลงอะดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะคือแบบรุ่มดอน

ชีวิตมีโอกาสที่จะสมหวังมากขึ้น
โดยเฉพาะช่วงประมาณไตรมาสที่สาม
เดือนกรกฎาสิงหากัญญา
ก็คือเขาเรียกว่าดวงถือว่าดีขึ้นเลยในช่วงนั้น
ถ้าสมมุติว่าชาวราศีมังกรเนี่ยคือหวังอยากจะทำอะไร
วางแผนเอาไว้นานแล้วอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำในช่วงสามเดือนนี้
ก็คือดวงดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
หรือว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนอะไร
ก็จะมีโอกาสได้วางแผนในช่วงนั้นแหละ นะคะ
ส่วนในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกร
โดยรวมถือว่าดีขึ้นอย่างมากเลย มากเลย
ใช่ค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

และที่สำคัญดวงมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์

ใช่ค่ะมีคนที่คอยช่วยเหลืออย่างเงียบ

มีคนคอยหนุนหลังสุดในเรื่องของการเงินเนี่ย

ปัญหานั้นมันก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะของชาวราศีมังกรนะ
แต่อย่างนี้ถ้าอยากจะให้มันดียิ่งขึ้นไป
ราศีมังกรจะต้องเสริมดวงด้วยวิธีไหนยังไงบ้างคะ
ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีมังกรนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโรงศพ

ให้ราบรื่นกว่านี้ยิ่งขึ้นไปนะ
จริงแล้วอย่างที่หมอไก่บอกว่าทุกราศีถ้าอยากให้ชีวิตเราราบรื่นไม่มีอุปสรรค
ก็สามารถไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายลงศพสำหรับศพรายญาติ
หรือว่าถวายผ้าดิบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
และสำหรับราศีที่ดวงดีมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีในครึ่งปีหลังอันดับที่สี่ได้แก่

สำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกว่าโอ้โหเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในที่ทำงานเลย

การงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังอย่างดีเลย
ถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ
มีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่ที่มันโอ้โหมันดีมาก

หรือว่าบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับงานใหญ่
ได้รับโปรเจกต์ใหญ่หรือว่าได้ลูกค้าลายใหญ่
ซึ่งดีมากเลยถ้าหวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยโอ้โหจะแบบสำเร็จสมหวังอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ
มีงานเข้ามีงานเข้า แล้วก็มีเงินเข้ามาด้วยถูกไหม อ่า อ่า
ใช่ค่ะแน่นอนว่างานดีเงินย่อมดีตามไปด้วยนะคะในช่วงนี้ก็รับทรัพย์รับโชค
แต่ว่าส่วนใหญ่โชคลาภของชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นโชคลาภจากความอุตสาหะ
ต้องเหนื่อยก่อนต้องทำงานก่อนถึงจะได้
สำคัญนะต้องตั้งใจทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะตอบแทนคุณเอง

เห็นไหมล่ะยิ่งขยันก็ยิ่งได้นะคะ
เพราะว่าความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับความขยันและความตั้งใจของเราอยู่แล้ว
แต่ว่าถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเลยแหละสำหรับราศีกันต่อจากนี้ไป
งั้นมาถามเรื่องของสุขภาพของราศีกันหน่อยค่ะ
ด้วยความที่ชาวราศีกันนะคะโอ้โหทำงานเยอะช่วงนี้งานดีไง

ใช่ค่ะรวมถึงช่วงที่ผ่านมาด้วย
ชาวราศีกันเนี่ยอาจจะเคร่งเครียดกับการทำงาน
หวังผลในเรื่องของการทำงานมากไปนิดนึง
ก็เลยทำให้ลืมดูแลสุขภาพ
หรือว่าแบบไม่ค่อยใส่ใจเรื่องสุขภาพเท่าไหร่

เกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังขทานยา

ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญก็ทำบุญตามแต่ที่หมอไก่บอกได้ว่าเราอยากจะเสริมเรื่องอะไร
หรือจะทำทุกอย่างรวมกันก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชม

อันดับหกอันดับห้าอันดับสี่เอาแล้วที่เหลือ
ที่เหลือต้องติดตามต่อในวันพรุ่งนี้นะ อ้าว อันดับหนึ่ง

เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าใครจะได้มีโอกาสเป็นเศรษฐีในช่วงครึ่งปีหลัง
แต่ว่าช่วงนี้ต้องไปแสดงความยินดีกับผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ได้รับการตรวจสอบโดนชะตากับหมอไก่

คุณละลิตาจิตหงทองค่ะเกิดวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะคะ
ถามมาถึงเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักมีคู่แล้วจ้ะ
ถามมา ครบเลยยาวเหยียดเลยค่ะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะคะก็คือเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
หน้าที่การงานในช่วงนี้คุณละลิตาเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนะคะเพราะว่างานเนี่ยเยอะมาก
แต่ว่าความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะถือว่าการงานอาจจะเป็นช่วงที่แบบนิ่งๆสงบสงบ
คือเราแบบว่าขยันเท่าไหร่มันอาจจะได้ผลลัพธ์เท่าเดิม ในช่วงนี้อาจจะต้องอดทนไปก่อน รักษาเสถียรภาพของตัวเองไปก่อน ค่ะ อ่าค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะโอ้โหมีเรื่องให้ใช้จ่ายตลอดเก็บเงินไม่ค่อยอยู่อาจจะต้องระวังเรื่องการเงินนิดนึง

ของเขาเนี่ยไม่ค่อยเน้นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคือไม่ค่อยได้เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวง
สุขภาพอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด
เพราะบางทีคุณอาจจะหวังผลในเรื่องของการงานมาก

แล้วเรื่องความรักอันนี้ขอหน่อยขอหน่อยเป็นยังไงเป็นยังไง

แต่ว่าอาจจะต้องระวังนะอยู่ดีจะมีคนมาชอบอีก

ต้องระวังให้ดีนะคือเสน่ห์แรงว่างั้นเถอะ
แล้วหมอไก่มีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะ

อ่านะคะก็ขอแนะนำให้คุณละลิตานะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังกฐาน

ยินดีกับคุณละลิตาด้วยนะคะในวันนี้นะคะ
ก็คือจะมีสององค์นะคะด้านหน้านะคะก็คือจะเป็น
บูชาองค์เดียวก็เท่ากับห้าองค์เลย ใช่ค่ะ ค่ะพุทธคุณล้ำเลิศมาก
แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือเป็นพระราหูนะคะ
เสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของพวกโชคลาภการเงิน

และใครอยากเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณละลิตาแบบนี้คุณผู้ชม

ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่ครั บ ขอบคุณค่ะ ติดไว้อีกสามอันดับนะคะ